แล้วหน้าฝนเนี่ยบางทีพ่อค้าแม่ค้าเจอฝนเข้าไปก็ต้องรีบเก็บร้าน
อย่างเช่นที่จังหวัดกระบีโอ้โหพ่อค้าแม่ค้าที่ขายหมูปิ้งที่นั่นเขากำลังเก็บร้านอยู่ดี
เฮ้ยอยู่มีรถบรรทุกคันบนเริ่มพุ่งชนใส่อะครับ
เฮ้ยกวาดเรียบเลยอะน้องใบตองดู ได้ไปกี่ชุดแล้วคะหมูปิ้ง
อุ้ย เห็นแบบนี้แล้วมันน่ากลัวนะ น้อง ใบตองลองจินตนาการดูน่ากลัว มาก เลยอะ
ถ้าเขากำลังขายของอยู่มีคนนั่งกินอยู่แล้วรถบรรทุกกวาดไปแบบนั้น
มันจะเกิดความเสียหายมากขนาดไหน แล้วเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงกว่านี้มากด้วยนะ
ครับแล้วเนี่ยเหตุมันเกิดที่บริเวณหน้าร้านกระเพราถาดยักษ์
เลขที่ สามสิบหกทับสอง ถนนศรีพังงาตำบลกระบี่ใหญ่อำเภอเมืองกระบี่
ที่จังหวัดกระบี่นั่นแหละครับยังเคราะห์ดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับ
เพราะว่าเจ้าของร้านเขากำลังเก็บร้านพอดีเพราะฝนมันโปรยปลายลงมา
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับพบรถบรรทุกหกล้อยี่ห้ออีซูซูทะเบียน แปดศูนย์ หกศูนย์สี่สี่ พังงา
จอดอยู่ตรงนี้ ก็ต้องจอดนิ่งอยู่ตรงนี้แหละครับ คันนี้เลย หลักฐานชัดเจน
ถลายมาเลยฮะแล้วก็เจอกับเศษโต๊ะหินแตกกระจายเต็มพื้น
แล้วก็เจอคนขับรถบรรทุกนายธีรพัฒน์อินทวงศ์อายุสามสิบสามปียืนรอให้การกับทางตำรวจอยู่นะครับ
ก็นายธีรพัฒน์คนขับเขาเล่าว่าตัวเขาขับรถมาจากจังหวัดพังงามุ่งหน้าไปที่จังหวัดตรัง
พอมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นสี่แยกไฟแดง แล้วลักษณะเหมือนกับว่า
ด้วยความที่ฝนตกลงมาตัวเขาเนี่ยก็แตะเบรกแล้วแต่รถเนี่ยเสียหลักกระทันหันจนพุ่งไปชน
ตามภาพจากกล้องวงจรปิด คือถ้าดูจากลักษณะแบบนี้เชื่อว่าน่าจะมาเร็ว
เร็วพอ สมควร แล้วลักษณะเหมือนกับว่าพอเจอไฟแดงมันอาจจะกระทันหันก็ได้ เร็วมาก
หรือยังไงนี่แหละด้วยความที่ว่ามาเร็วเลยเบรกไม่อยู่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
ในลำดับต่อไปคือคุณทำให้ทรัพย์สินราชการเสียหายก็ต้องไปชดใช้ด้วยนะครับ แต่ก็เคราะห์ดีนะที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรยังไงนะคะคุณผู้ชม